ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

ร้องผิดได้หนึ่งคำเปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย
สวัสดี
ครับ

เห็นเราสองคนแบบนี้นะครับบ่ายโมงตรงนะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
กับรายการที่เป็นแรงบันดาลใจส่งเสริมคนสู้ชีวิตทั่วประเทศ
เพราะเราคือร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
กลับมาสู้กันอีกแล้ววันนี้เต็มที่เต็มร้อยกันวันนี้
ของเราไม่ได้เต็มร้อยของเราเต็มหนึ่งล้านบาทนะคะเพียงร้องครบสิบหยิบไปเลยหนึ่งล้านบาท
ภาพชีวิตของแต่ละคนนั้นชีวิตของเขาบางคนนี้นึกไม่ถึงว่ายังมี

มีชีวิตแบบนี้อยู่ในสังคมของเรา

แรงจริงนะฮะเป็นหัวใจที่ไม่น่าเชื่อว่าคนคนนี้จะมีหัวใจที่เข้มแข็งแบบนี้
ตอนนี้ร่างกายก็พิการตาก็มองไม่เห็นนะครับขาก็เป็นตั้งแต่สองขวบไปหาหมอเถื่อนครับ
ฉีดยาให้ผมผมร้องไห้แล้วผมดิ้นน้ำยาก็เลยผิดเส้นขาผมก็เลยเป็นอย่างนี้ครับข้างซ้ายสั้นข้างขวายาวมันก็กระเพกกระเพกมันก็ปวดปวดบ้าง
ทุกวันนี้ใช้เงินเบี้ยพิการสองคนแล้วก็ผู้สูงอายุอีกหนึ่งคน เงินไม่พอใช้ครับ ผมก็เลยไปทำงานเป็นกรรมกรครับผม เสิร์ฟปูนเสิร์ฟบล็อกให้ช่าง
ขอถามน้องของคุณหน่งก่อนแล้วกันว่าทำไมถึงร้องไห้
สงสารพี่ชายครับ
พบกับเขาเลยนะครับคุณโหน่งครับชายตาบอดแต่หัวใจไม่บอดครับ

คุณนิคมน้องชายของคุณโหน่งเนี่ยก็เป็นน้องแท้เลย
แล้วก็ไปอยู่กับไปอยู่กับแฟนแล้วก็ไม่ได้มาติดต่อกับที่บ้านอีกเลย
ทางรถจักรยานยนต์เนี่ยนะครับถึงสามครั้งสามครั้งแฟนก็ทิ้งไป
ทิ้งไปทุกวันนี้หายเครียดหรือยังคะ?

กับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราอุบัติเหตุ
แล้วเครียดกับสายตาว่าข้างนี้

คุณหมอเขาบอกมันมันจะเสียไปเรื่อยจนกว่าบอด

แม้กระทั่งพี่โหน่งเขาปอบก็ช่วยช่วยได้บ้างไหมคะ?
ได้ครับได้เยอะด้วยครับ อืม
ด้วยความที่เป็นพี่ชายก็ปลอบใจน้องชาย
แล้วก็หาเลี้ยงน้องชายพร้อมกับคุณตา

ก็ช่วยกันประคับประคองดูแล

หาเงินทำงานทุกอย่าง
เท้าเราเนี่ยค่ะก็ลำบาก

ทำไมพี่ถึงได้เงินแล้วไม่คิดแวบเลยเหรอคะ

แต่ตอนนี้ผมยังไม่มีเงินพันเลย
ถ้าหากว่าผมผมได้เงินจากรายการไป
ผมก็จะลองไปสั่งตัดดูครับ

คู่หนึ่งตกอยู่หมื่นกว่าบาท
ทีนี้ก็เลยสอบถามให้อีกว่าลดราคาได้ไหม
ก็ถามทางร้านเขาว่าพี่หน่งมีอาการแบบนี้แบบนี้
ทางร้านคุยไปคุยมาเนี่ยเขาก็เลยให้สามคู่
สามคู่ในราคาสองหมื่นกว่าบาท
ทีนี้เราก็เลยจัดการเรื่องรองเท้าให้พี่แล้ว

โดยรวมกันเนี่ยในห้องส่งตากล้อง

ก็เดี๋ยวพอพี่ถ่ายรายการเสร็จ
พี่ก็จะได้มีรองเท้ากลับไปใช้ที่บ้าน

คู่ก่อนแล้วเดี๋ยวอีกสองคู่จะตามไปนะคะ

ครับ
รองเท้าสำหรับผู้มีปัญหาทางด้านนี้โดยเฉพาะ
ทีนี้ไปดาย่าไปทำอะไรไปตัดไม้ลำไยเอามาทำถ่าน
สบายเผลอนี่ตีรังกาได้นะพี่หน่องนะ
นี่แหละได้แล้วรองเท้านะจ๊ะได้แน่นอน

เอาละครับคุณโหน่งวันนี้คุณโหน่งจะมาเริ่มต้น
ในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต

เพลงที่สามนี้มีมูลค่าสี่หมื่นบาท
เท่ากับที่คุณหนงได้ตั้งเป้าเอาไว้ว่า
ต้องการเงินทุนเอาไปสู้ชีวิตจากรายการเรา

สำหรับเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท

ฟังแล้วรู้จักเพลงไหมคะ

มูลค่าสี่หมื่นบาท
คุณโหน่งครับคุณโหน่งจะสู้

คุณโอครับจะสู้หรือจะหยุดครับ
สู้เพื่อจะรับสี่หมื่นบาทให้ได้ตามเป้าประสงค์นะครับ
ตกลงว่าใช้หรือไม่ใช้ครับคุณโหน่ง ไม่ใช้ ไม่ใช้ครับ
เป็นการตัดสินใจที่เข้มแข็งและฮึกเหิมมากค่ะคุณผู้ชม ตัดสินใจเหมือนกันทั้งครอบครัวนะครับ
ทางด้านล่างนะทั้งคุณน้าทั้งน้องชายเนี่ย
ขึ้นเครื่องหมายแบบนี้คือไม่ต้องใช้แสดงว่าเคยได้ยินคุณโหน่งร้องเพลงนี้
ใช่ไหมเคยร้องให้เขาฟังไหมครับที่บ้าน

เวลาทำงานทำเวลาทำกับข้าวก็ ร้องให้ฟังก็มีครับ
ดนตรีบำบัดเนาะ นะคะ ครับ พร้อมนะครับคุณโหน่ง

สู้นะครับถ้าสู้แล้วมาดูเลยครับครับผม ครับ
เพลงที่สามนะครับมูลค่าสี่หมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่สามเพลงมาครับ

แต้วจ๋า เห็นใจเถิดนะแต้วของพี่
พี่หลงรักแต๋วมานาน
ทุกวันคิดถึงคนดีแต๋วไม่ปราณีพี่บ้างหรือไร
แต้วเอ๋ย ก่อนนี้พี่เคยมีน้องอยู่ไกล
เดี๋ยวนี้แต๋วจากไปไกล ทิ้งพี่ให้โศกอะไร
แต้วไปอยู่ไหนไม่บอกพี่เลย
พี่หลงรักแต๋วมานาน เห็นใจพี่เถิดตะวัน
อย่าทรมานด้วยการเฉยเมย
กลับมาเถิดนาที่รัก อย่าช้านักสีตามเชย
แต้วเอ๋ยเห็นใจหน่อยสิ
เป็นแต๋วจ๋าแบบว่าภาคใหม่เป็นเสียงผู้ชาย

เอาละครับตอนนี้คุณโหน่งได้ทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์แล้วนะครับ
เขาก็จะเป็นคนที่ได้ตามฝันเลยคุณโหน่งอยากได้สี่
พร้อมนะครับคุณโหน่ง ครับผมได้ทุกเวลาครับ เพลงที่สามนะครับมูลค่า สี่หมื่น บาท คุณโหน่งร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เอาละครับ
การตัดสินมาถึงแล้วนะครับว่าคุณโหน่งจะได้ เงินทุนเอาไปสู้ชีวิตตามฝันหรือไม่นะครับ
ด้วยเพลงนี้นะครับเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท
คุณโหน่ง ร้อง
คุณโหน่ง คุณร้อง ได้ครับ